คราวนี้จะให้ดูขนลุกค่ะ
ผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมสังเกตเหมือนกันไหม
เขามีหัวหรือเขาไม่มีหัวกันแน่ลองดูค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชม เห็นไหมอะ มันเป็นมุมกล้องหรือเปล่าพี่เบิร์ต
หรือเขาก้มหัวหรือยังไงดอม
ถ้าข่าวที่เราอ่านมาเนี่ยถ้าภาพลักษณะนี้เป็นไปได้อย่างหนึ่งคือก้มหัว
แต่เขาจะก้มแล้วเดินแล้ว

เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าวัดเลยคุณเห็นไหม
คนโพสต์นะบอกว่าใครเห็นเหมือนกันบ้างครับ

หรือตอนพี่ถ่ายเนี่ยพี่เห็นคนเดียวหรือเปล่า
คนอื่นเขาไม่เห็นหรือเปล่าทำไมรถไอติมน่ะไม่เห็นมีการเหลียว
หันมามองเลยถ้าเกิดว่าจะเป็นคนที่ไม่มีหัวจริง

เขาจะต้องตกใจไหม เออแต่บางคนก็บอกว่าเอ้ยเคยเห็นแบบนี้ นี่ก็ไม่ได้ดูตกใจอะไรเลยนะ

คอเขาพับลงแล้วเหมือนกับหัวมันจะห้อยต่ำลง
แล้วบางคนบอกว่าบางทีเขาเดินคอตกหรือเปล่า
มีคนเห็นนะดอมเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เขาเดินคอตก
เห็นหูแว๊บเดินเอียงเอียงคุณผู้ชมช่วยกันดูหน่อย
สังเกตเห็นตัวเขาดูแดงผิดปกตินะ

ใช่ก็เลยไม่รู้ไงว่าเอ๊ะหรือว่าผู้ชายคนนี้สรุป
เขาเดินก้มหัวต่ำแล้วก้มหัวแบบเอียงไปหรือเปล่า
มันจะต้องเดินอย่างนี้เลยนะเนี่ยต้องอย่างนี้เลยนะ
ใช่นี่เดี๋ยวต้องให้กล้องตัดมาให้พี่เบิร์ตทำให้ดูนะ
ว่าไม่งั้นพี่เบิร์ตเดินยังไงแต่แต่อย่าเพิ่ง
คุณผู้ชมให้ดูภาพก่อนเงาให้สังเกตเงาก่อน
เงารถไอติมเนี่ย มี มี
แล้วเงาของเขามีไหม
เงาของเขาเวลาที่คนเดินผ่าน
มันก็จะต้องมีเงาตัวเองอยู่ที่พื้นถูกป่ะ

ไม่รู้ทีมงานสามารถเพลย์ภาพได้อีกนิดนึงไหมคะ

อาจารย์ออสตื่นยังครับถ้าดูข่าวนี้

ไม่อันนี้ข้างหลังก็ยังเห็นหัวพี่อยู่เลย

เออ
ไม่แน่คุณผู้ชมลองติดตามตอนข่าวเที่ยงไทยรัฐนะ

เดี๋ยวไปถามอาจารย์ พี่น้ำแข็งลองถามอาจารย์ออสหน่อย อีท่าไหนหรอ

โอ้โหทั้งหัวไม่มี

โอ้หลอนเลยฮะ